นายสุขุมเฉลยทรัพย์ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการสวนดุสิตโพล
กล่าวถึงการลาออกของผู้อำนวยการนิดาโพ
หลังถูกระงับการเผยแพร่ผลสำรวจ
ความคิดเห็นเกี่ยวกับนาฬิการูที่ยืมเพื่อนมาว่า
เป็นความเห็นที่สวนทางกันระหว่างอดีตผู้อำนวยการกับอธิการบดีนิด้า
แต่หากเป็นสวนดุสิตโพลมองว่าหัวข้อดังกล่าวทำได้
พิจารณาจากประเด็นเหตุการณ์ที่สังคมให้ความสนใจ
และอยากรู้ว่าจะมีความเห็นอย่างไร
รวมถึงหากสำรวจบุคคลให้คำนึงถึงบุคคลสาธารณะ
ที่ต้องสามารถตรวจสอบและร่วมแสดงความคิดเห็นได้
เพื่อให้เกิดความมั่นใจในตัวบุคคล
ซึ่งจะสะท้อนไปถึงความมั่นใจในเสถียรภาพของรัฐบาลด้วย
โดยลักษณะการตั้งประเด็นต้องมีกระบวนการที่ตรงไปตรงมาและโปร่งใส